ดูความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีของน้องชมพู่
แล้วก็บรรยากาศที่บ้านกกอกก่อนนะครับ
บ้านกกอกที่บ้านกกตูมหมู่บ้านนะฮะ
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นี่ครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
นี่คือรถแห่ รถแห่ที่มาจากสกลนคร
มาจอดที่หน้าบ้านลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่
ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเราก็จะเห็นบรรยากาศ
ว่ามีคนมาเยี่ยมมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนเยอะ
นี่ฮะมาทั้งเพลงช้าเพลงเร็วนี่มาหมด

แต่เขาบอกว่าเป้าประสงค์เลยเนี่ยเขาต้องการมาเปิดเพลงนี้ให้กับลุงพลฟัง
เพลงชื่อเพลงความจริงก็คือความจริง

ไม่ใช่เพลงครูปีชานะ นี่เพลงลุงพลนะครับ
แต่งโดยคนที่มีชื่อว่าไอกาอินะฮะไอกาอิอาจจะเป็นนามปากกาของนักแต่งเพลง
ศิลปินอะไรยังไงก็ได้เอาเป็นว่ารถแห่คันนี้นะครับ
มาจากอำเภอส่องดาวสกลนครมาจอดหน้าบ้านลุงพลเปิดเพลงความจริง
ก็คือความจริงดังลั่นเลยนะฮะแล้วก็มีลุงพลมีป้าแตนมีป้าถอน
มีป้าจำลองนะครับเป็นเพื่อนบ้านมายืนฟังอยู่หน้ารถแห่
ได้ฟังเนื้อเพลงเท่านั้นแหละโอ้โหทั้งหมดนี่
กอดกันร้องไห้ บอกเนื้อเพลงมันตื้นตันใจเหลือเกิน
เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนะฮะไปดูบรรยากาศก่อน

คือที่ลุงพลป้าแตนภรรยาร้องไห้ญาติญาติที่มาฟังด้วยกันก็ร้องไห้เนี่ย
ก็เพราะว่าเพลงนี้บอกโอ้โหมันตรงกับชีวิตจริงในช่วงเวลานี้เหลือเกิน

ว่าเนี่ยเรื่องที่ลุงพลต้องกลายเป็นผู้ที่ถูกสงสัย
ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยนะฮะไม่ได้เป็นผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยอะไรนะฮะ
ทางคดียังไม่ได้แจ้งอะไรกับใครทั้งนั้นนะครับ
เหมือนกับถูกสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือไม่
ซึ่งเนื้อเพลงก็จะบอกว่ามันไม่ใช่
คือจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมีคนที่เขาอยากให้ลุงพลเนี่ยร้องเพลงนี้
แต่งขึ้นมาเพื่อลุงพล ก็เลยให้รถแห่มาเพื่อเปิดให้ฟังก่อน
เหมือนศิลปินเขาต้องมีคนร้องไกด์ก่อนใช่ไหมเนี่ยให้ฟังไว้ก่อนเนื้อเพลงเป็นแบบนี้ทำนองเป็นแบบนี้
แห่คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราถามคนที่มากับรถแห่เนี่ยนะฮะ
บอกว่ามีในห้างจากกรุงเทพ จ้างให้มาเปิดเพลงความจริงก็คือความจริงให้ลุงพลป้าแตนฟัง
จ้างรถแห่มาหนึ่งหมื่นแปดพันบาท ค่ะ ให้มาจอดหน้าบ้านลุงพลสามชั่วโมงมาเปิดเพลงนี้เป็นโดยเฉพาะเลย
ความจริงก็คือความจริงเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นก็ต่อด้วยนี่ครับ
ความคลึกคลื้นหมอลงหมอลำทีนี้ชาวบ้านที่มาอยู่แล้วนะฮะจากหลายจังหวัดมาให้กำลังใจอยู่แล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเนี่ยโอ้โห มากันเต็มเลย ป้าจำลองป้าถอนนี่ออกสเต็ป เต็มที่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ

วันนี้ก็หลากหลายบรรยากาศหลากหลายความรู้สึกนะคะที่หมู่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
แล้ววันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศของวันแม่
สำหรับครอบครัวของน้องชมพู่นะคะแน่นอนคุณแม่ของน้องชมพู่ก็มีสถานะความเป็นแม่
แตนกับลุงพลก็มีลูกชายสองคนน้าตายน้าเสริมเขาก็มีลูกด้วยกัน
คือก็มีสถานะฐานะความเป็นแม่อยู่แล้วแต่ผู้ที่เป็นแม่ของทุกคนก็คือคุณยาย
วันนี้นะคะก็เลยมีการจัดงานคล้ายกับงานวันแม่นะคะทุกคนก็มากราบคุณยายสมควรค่ะ
คุณยายเป็นเสาหลักยึดเหนียวจิตใจนะคะเป็นศูนย์รวมความรักของลูก
ช่วงค่ำวันนี้ค่ะแม่ของน้องชมพู่พ่อของน้องชมพู่ณตายณเสริมณแต่
สดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ด้วยนะคะก๋วยเจ๋งลูกของน้าตายกับน้าเสริมก็มาด้วย
นี่ค่ะมากราบเท้ายายสมควรเป็นภาพที่ตื้นตันนะคะ
คุณยายก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้สินให้พรลูกทุกคนโดยเฉพาะแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
สมควรบอกว่าอยากให้แม่ของน้องชมพู่เข้มแข็งผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ

ไม่เห็นป้าแตนครับนี่ค่ะแต่ว่าจริงแล้วทางครอบครัวบอกว่า
จริงแล้วมุมหนึ่งก็ไม่ค่อยอยากให้เห็นภาพนี้เพราะคนอาจจะถามว่าแล้วทำไมป้าแตนไม่มาด้วยนะคะ
แต่เราก็ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ภาพนี้แล้วเราก็ไปถามป้าแตนจริงแล้วป้าแตน มากราบยายสมควรตั้งแต่เช้าแล้ว
มาก่อนใครเลยนะคะมาคนเดียว น้าฝนก็นำดอกมะลิมากราบยายสมควรก่อนจะไปทำงานที่จังหวัดสกลนครตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ
ดังนั้นภาพเมื่อสักครู่นี้ภาพช่วงค่ำก็อาจจะไม่ครบทุกคน คุณยายสมควรบอกว่ารักลูกทุกคนค่ะ
ถ้าผ่านเวลานี้ไปได้เชื่อว่าครอบครัวจะยิ่งกลับมารักกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ
หลังจากที่ทุกคนกราบยายสมควรแล้วน้องสดิ้งค่ะพี่สาวของน้องชมพู่ก็นำดอกมะลิมากราบแม่
ก๋วยเจ๋งก็นำดอกมะลิมากราบแม่ก็คือน้าตายนะคะ
คือบ้านของคุณยายสมควรคุณตาชาญหลาโพเนี่ยเสาหลักของครอบครัวนี้เนี่ย
อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของแม่น้องชมพู่กับบ้านของน้าตาย
เพราะฉะนั้นเขาเดินแป๊บเดียวก็ถึงกันแล้ว
แม้จะไม่ได้ไกลกันมากแต่ต้องขับรถไม่มอเตอร์ไซค์ก็รถยนต์รถกระบะอย่างเงี้ยและอย่างช่วงเวลา

ใช่เพราะว่าบ้านยังทำไม่เสร็จนะคะ กำลังสร้าง
ต้องไปนอนที่ตัวเมืองนะฮะ
ก็เลยไม่ได้อยู่ใกล้กันก็เลยไม่ได้ไปเจอกันตรงนี้นะครับ
ปีนี้ทางณแตกับน้าฝนนะครับ
น้าของน้องชมพู่พาคุณยายสมควรไปทำบุญไหว้พระด้วยนะครับ

มโนภิรมที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ส่วนหนึ่งก็เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่ด้วยนะครับ
แล้วก็พาคุณยายสมควร ไป ชมวิวริมแม่น้ำโขงด้วย

คุณยายก็ได้ทำบุญไหว้พระนะครับ

เซียมซีบอกว่าให้คุณยายเนี่ยที่คุณยายเสี่ยงเซียมซีได้นะ
ใบหมายเลขของคุณยายเนี่ยบอกว่าให้อดทนรอคอย
ถ้าหากใจร้อนหุนหันพลันแล่น

แต่ถ้าใจเย็นและอยู่นิ่งเพื่อรอเวลาในภายภาคหน้าชีวิตครอบครัวก็จะดีขึ้น

อยู่ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ
ในวันแม่วันนี้ก็อยากจะพูดถึงลูกชาย
บอกว่าให้ทำใจสบาย
ขอให้ผ่านพ้นเรื่องต่างไปได้ด้วยดี
แม้ว่าวันแม่ลูกชายจะไม่ได้มาหา

แม่มีแต่ความหวังดีให้กับลูก

โอ้ยแม่ก็อยากให้จบ
ไว้นี่ล่ะ อืมแต่มันยาวมัน

จังไดล่ะเจ็บปวดบ่ได้ไป
เว้าอีหยังก็ได้ ให้เศร้าให้พา อืม
พ้นไปโลด จะได้ละสู้มาไกลเหิงแล้ว
คุณแม่คุณพ่อลุงพลเพิ่งไปหาลุงพลกับป้าแตนที่บ้านที่กกอกไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ

ภาพเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
พวงมาลัยไปกราบคุณแม่คุณพ่อ
เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับ
ลูกชายของลุงพลป้าแตนนะฮะลูกชายสองคนก็มากราบปู่กับย่าด้วยนะครับ
ลุงพลบอกว่าตอนแรกออกจากบ้านมาช่วงเย็นจะไปตลาดเตางอย
พอไปถึงตลาดแล้วก็เลยเอาชวนป้าแตนไหนก็มาแล้วก็ไปหาแม่กับพ่อดีกว่า

ที่แรกครั้งแรกผมว่าจะลงมาตลาด
พอลงมาถึงตลาดแล้วพอดีป้าแตนชวนว่าเออ
ถ้าเรา มาถึงตลาดเต่างอยแล้ว เราแวะไปเยี่ยมย่า
ยาเพราะวันนี้เป็นวันแม่ก็เลยถือโอกาสพากันมา

คุณแม่ให้พรแล้วก็ให้กำลังใจยังไงบ้างครับ
พระท่านก็ให้ให้พรเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ก็ ให้มีความสุข
ก็ให้พ้นจากเรื่องเลวร้ายอะไรพวกนี้
ก็เป็นคำพูดเดิมๆที่ท่านชอบพูด

ก็ทุกครั้งมาหาพ่อหาแม่ก็มีกำลังใจดีครับ
คุณผู้ชมคะส่วนที่บ้านของน้องชมพู่ค่ะ
ก็มีคนไปให้กำลังใจเยอะนะคะ
วันนี้เป็นวันแม่ก็เป็นวันหยุดด้วย
ก็มาจากจังหวัดขอนแก่นจากจังหวัดนครพนม
บางคนก็นำพวงมาลัยดอกมะลิวันแม่

ผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้ด้วยนะคะ
พระจากวัดนิรมิตตาดแคนจังหวัดมุกดาหาร

และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งกล่อง

ซึ่งก็มอบให้กับบ้านของลุงพลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
จากนี้ก็ได้มีการเตือนสติชาวโซเชียล
ขอให้มีสติในการแสดงความคิดเห็น
และเห็นใจครอบครัวของผู้ที่สูญเสียด้วยค่ะ
เป็นวันที่ดีแล้วก็เป็นวันพระด้วยนะก็ถือว่าเป็นดีอาตมาก็ขอบิณฑบาตเนาะฝากทางโซเชียลฝากทางอะไรก็หยุด หยุดด่าหยุด อะไรต่างๆนานาขอหยุดไว้สักให้

ก็ทั้งด้านลุงพลอะไรต่างอย่างเงี้ย ขอหยุดสักเจ็ดวันได้ไหมด้าน

กลางก็ทำอะไรก็คิดหน่อยทางนี้ก็เป็นเป็นลูกนะทางนี้เป็นพ่อ เป็นแม่แล้ว

อันนี้ก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาตัดสินแล้วกัน
เพราะว่ากระแสสังคมตอนนี้เขาเขาตัดสินไปแล้ว

ส่วนวันทำบุญครบรอบร้อยวันของน้องชมพู่
คุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าจะทำบุญในวันที่สิบเก้าสิงหาคมนี้นะคะ

นิมนต์พระจากวัดบ้านกกอกเจ็ดรูป

ก่อนจะถึงวันทำบุญบ้านก็เลยมีการเทปูนที่พื้นชั้นล่างให้เรียบร้อยนะคะ

แม่ของน้องชมพู่บอกว่าจริงก็ตั้งใจจะทำมัน
แล้วแต่ไม่มีจังหวะได้ทำสักทีก็อยากจะทำตอนนี้เพื่อให้เสร็จทัน
ก่อนวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะคะวัสดุต่างอย่างหินปูนทรายที่จะ
มาก่อสร้างผนังบ้านมีพร้อมแล้วแล้วก็ติดต่อช่างวา
เดี๋ยวจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ ครับ
ส่วนบ้านลุงพลนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คงเหลืออีกไม่เท่าไหร่นะฮะนิดนิดหน่อยหน่อยตอนนี้ลุงพลก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวคืนนี้ตั้งใจว่าจะนอนที่บ้านเป็นคืนแรกแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาเนี่ยนะครับ
ไปดูบรรยากาศบ้านลุงพลป้าแตนหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
วันนี้ก็มีคนที่เดินทางให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เรียกว่าวันนี้วันหยุดด้วยฮะก็เลยมากันตลอดทั้งวัน
คนเยอะมากนะครับไม่นับรถแห่เมื่อสักครู่นี้นะ
เนี่ยฮะมาขอถ่ายรูปมาให้กำลังใจผูกข้อไม้ข้อมือ
บางคนก็เอาภาพวาดเหมือนลุงพลมามอบให้นะฮะ
มีขนมสิ่งของต่างอีกเยอะแยะนะครับ
วันนี้วันแรกนะครับนี่ฮะนี่ภาพเขาบอกว่าภาพเหมือนลุงพลเนี่ย
มีคนวาดเอามาให้แล้วลุงพลกับป้าแตนบอกว่า
วันนี้จะนอนที่บ้านหลังใหม่กันวันแรกแล้วก่อสร้างเสร็จแล้ว
เหลือก็แค่พวกห้องน้ำอีกนิดหน่อยแต่ก็พอใช้ได้
พออยู่ได้นะครับเหลือแค่ทำห้องน้ำเท่านั้นนะครับ
ข้าวของต่างที่อยู่ด้านในบ้านตอนนี้ก็เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น
แต่ลุงพลบอกว่าคงต้องค่อยค่อยจัดไปนะครับเดี๋ยวฟังนะฮะ
ลุงพลที่จะนอนบ้านวันนี้คืนแรกแล้วครับ ก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ในตัวบ้านก็ ทุกอย่างก็น่าจะ จะลงตัวแล้วล่ะครับ
เขาจะเข้ามาอยู่ตอนเย็น ครับ เหลืออะไรบ้างไหมคะอย่างห้องน้ำ ห้องน้ำก็มุงหลังคาครับ
แล้วก็ทำฟุตบาททางเดินครับ
ก็เรื่องทำบุญก็น่าจะเป็นวันวันคล้ายวันเกิดนี่แหละครับ
ที่จะต้องทำบุญ ครับ แต่วันขึ้นบ้านใหม่น่าจะต้องรอดูเลิกอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ไม่ครับคงไม่ได้ทำวันเกิดตัวเองครับครับผม
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามถึงเจ้าปลาส้มกันเยอะมากเลยนะคะ ครับ
สุนัขที่สนิทกับน้องชมพู่มากแสนรู้น่ารักจนสนิทกับทีมข่าวทุกคน
วิ่งขึ้นภูเหล็กไฟกับทีมข่าวของเราเป็นประจำครับ
ปลาส้มเนี่ยก็ออกไปช่วยตามหาป้าทิน
พร้อมกับทีมข่าวแล้วก็ชาวบ้านคืนวันที่ป้าทินหลงป่า
บนภูกระโลนจุดตรงห้วยวังฮีนะคะเนี่ยปลาส้มก็วิ่งไป
แต่พอตอนที่เขาเจอป้าทินแล้วแล้วเขาลงกันมาเนี่ยอ้าว
ส้มหายไปไหนเขาก็ช่วยกันตามหา
วันนี้ค่ะพ่อแม่ของน้องชมพู่ก็ออกตามหาเจ้าปลาส้มนะคะ
ที่สวนยางพาราที่ไร่มันสัมปะหลังของชาวบ้านที่จุดตรงห้วยวังฮีทางฝั่งภูกระโล้นด้วยนะคะ
แล้วก็เดินหากันอย่างนี้ค่ะตะโกนเรียกปลาส้มปลาส้มตลอดเลยค่ะ
อ่า ปลาส้มปลาส้มปลาส้มปลาส้ม
เพื่อนเร็วเรียกเพื่อนปลาส้มปลาส้มปลาส้ม
อันนี้ของใครนี่เจ๋ง ของยายรอง ยาย รอง อันนี้หมาป้า ลองค่ะ มันไปด้วยกันมันตัวเท่ากัน

เย็บ
นี่คือภาพช่วงเช้านะคะ ครับ
ปลาส้มก็ไม่เคยหายไปแบบนี้

จะมีสุนัขสีดำอยู่ตัวหนึ่ง

ทีมข่าวของเราก็ถามแม่น้องชมพู่ว่าเอ๊ะ
สุนัขสีดำตัวนี้เนี่ยใครเป็นเจ้าของ
คุณแม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าตัวนี้
เป็นสุนัขของป้าจำลองป้าจำลองคือบ้านอยู่ตรงไร่มันหลังบ้านของน้องชมพู่อะค่ะ แล้วเจ้าดำตัวเนี้ยก็ไปช่วยตามหาป้าทินพร้อมๆกับชาวบ้านกกอกในคืนนั้นเหมือนเหมือนกับเจ้าปลาส้ม แต่เจ้าดำมันกลับมาอย่างนี้ไง นี่ค่ะแต่มันก็ยังไม่ได้กลับบ้านมันอะนะ พอมันเห็นพ่อแม่ของน้องชมอืม อ่า ครับ อืม พู่เดินมาหาแล้วก็เดินตามแม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่า
ไปบอกคนที่บ้านป้าลองดีกว่าให้มารับเจ้าดำกลับบ้านไป
เพราะว่าตัวเองก็ต้องตามหาปลาส้มไง
แล้วกลัวว่าเจ้าดำมาคอยเดินตามเดี๋ยวมันจะแบบหลงหายไปอีกตัวนึง

ก็เลยไปบอกที่บ้านป้าจำลองว่ารับเจ้าดำกลับไปด้วย

สงสัยว่าปลาส้มติดสอยห้อยตามชาวบ้านสักคนนึงไหม
เช่นชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่ที่ไปหาเห็ด ครับ
ก็ไม่รู้ว่าปลาส้มเป็นสุนัขของใครก็อาจจะ
เจอแต่คืนไม่ถูกไงคะ พ่อของน้องชมพู่ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้ว อืม
ปลาส้มช่วยนำมาคืนหน่อยครับมีเงินรางวัลให้หนึ่งพันบาทเลยนะคะอืมเพราะว่าตอนแรกคือยังไม่เจอนะคะช่วงเช้าเช้าเนี่ยครับ
มีข้อมูลจากชาวบ้านที่บ้านกกตูม

ที่ไปช่วยตามหาป้าทินเหมือนกัน แต่ว่าจังหวะนั้นคนโทรมาบอกว่าเจอป้าทินแล้วต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับ ชาวบ้านกกตูมกลับลงมาทางสวนยางหลังวัดกกตูมชาวบ้านกกอกกลับอีกทางหนึ่งแต่เจ้าปลาส้ม กับสุนัขสีดำอีกตัวเดินตามชาวบ้านกกตูมไป วิ่งตามรถจักรยานยนต์
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เห็นว่าทั้งเจ้าปลาส้มทั้งสุนัขสีดำวิ่งไปทางบ้านกก
นะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากชาวบ้านกกตูมนะคะ
ถามใครก็ไม่มีใครเอาหมาไปวันนั้น
มันก็วิ่งมา กับพวกผมอยู่นี่นะสวนยางเขา นี่ จะใกล้จุดถึงอัน
ที่หน่วยไปรับ ผู้หลงป่ามาเนี่ย

วันนี้นะครับออกตามหากันนะครับ

ตอนที่ตามหากันอยู่แล้วยังไม่เจอทั้งวัน
แล้วตอนนี้ช่วงที่แถวหน้าบ้านลุงพลมีรถแห่มา
คุณกิติศักดิ์นี่ฮะเขาก็ไปทำข่าวอยู่แถวนั้นพอดีนะครับ
ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งครับ
เป็นรถอีแต๊กขับผ่านหน้าบ้านลุงพลนะครับ
แล้วติเนี่ยมองไปเอ๊ะทำไมมีหมาตัวหนึ่งมาด้วย

ติเข้าไปดูใกล้เอาปลาส้ม
คือมีชาวบ้านเนี่ยเขาเจอปลาส้มแล้วเขาฝาก
พี่คนนี้ให้เอามาคืนให้หน่อย

ไปเจอที่ไหนเนี่ยพี่ไปเจอที่ไหน อยู่กลาง
โรงเรียนเรียน โรงเรียนไหน โรงเรียนบ้านกกตูม โรงเรียนบ้านกกตูมเจอตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ

ใครเอามาส่งอะ เหรอเขาไปเจอที่ไหนจ๊ะ พี่ตุ้มมาฝาก

ตามขึ้นเขากับเขาตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละเมื่อคืนวานเนี่ย เหรอ อะแล้ว เขาเจอเมื่อวานแล้วเขาก็จะมาส่ง เออ

มาอยู่กับใครคะพี่ตุ้งเหรอเขาเป็นคนที่ไหนคะใคร บ้านเขาก็อยู่ตรงนี้

ตีนี่เข้าไปก่อนเลยกระโดดขึ้นรถเลย
เพราะตอนติขึ้นพื้นที่ไปภูเหล็กไฟไปทำข่าวนี่ปลาส้มตามติไปตลอด

ที่ที่ขี่รถอีแต๊กมาพาปลาส้มจะกลับบ้านเนี่ยเขาชื่อพี่กุ้ง

เป็นญาติของครอบครัวน้องชมพู่เขาเลยรู้ว่าบ้านอยู่ไหน
ส่วนพี่กุ้งเนี่ยบอกว่ามีคนที่บ้านกกอกที่บ้านกกตูมเนี่ยเขาเจอปลาส้ม
เขาเห็นว่าพี่กุ้งเนี่ยรู้จักบ้านปลาส้มอยู่แล้ว
ก็เลยพาฝากขึ้นรถอีแต๊กมาเนี่ยครับโอ้โหพี่กุ้งนี่บอกว่า
ตอนที่ขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยปลาส้มวิ่งไปกับชาวบ้านกกตูมสองคน
แล้วก็ตามเข้าไปแล้วไม่ได้กลับมาที่บ้าน
ทีนี้พอชาวบ้านรู้ว่าอ้าวปลาส้มยังไม่กลับบ้านเจอพี่กุ้งก็เลยฝากมานะครับ
พ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ยโอ้โหเห็นปลาส้มกลับมาถึงบ้านดีใจมาก
เพื่อนมันก็ดีใจนะเห็นปลาส้มกลับมา
ตอนที่รถมาถึงบ้านเนี่ยฮะ เห็นไหมสีเหลืองๆมันนั่นติ
แล้วติมากับปลาส้มนะนี่ครับ พ่อน้องชมพู่บอกว่าโอ้โหดีใจมาก

ปลาส้มไว้ให้สองคืนนะฮะ
จะกลับมาถึงบ้าน สบายใจยัง ก็ดีใจนะ
นึกว่าจะไม่ได้กลับ ไม่ได้
ส้มกลับมาแล้ว ก็

มากครับ

เขาก็รู้แล้วว่าปลาส้มเป็นสุนัขของใคร แต่ว่าเขาเลี้ยงไว้ให้เขาดูไว้ให้ รู้จัก

ที่มาให้มาส่งใช่ไหมคะ พอดีเขา
กลับบ้านแล้วไปเจอ ไอ้

มาด้วย สรุปเป็นที่แม่
สันนิษฐานจริงว่าแต่ปลาส้มต้องตามใครไปใช่ไหมคะ?

อ่าถึงบ้านเรียบร้อย

ให้ข้าวเรียบร้อย อ้าว ส่วน
ความเคลื่อนไหวอื่นในพื้นที่